เหลือเวลาอีกสองวันนะคะสำหรับพิธียิ่งใหญ่
ก็คือพิธีการเคลื่อนพระศพของสมเด็จพระสังฆราช
ซึ่งภายในวันนี้ค่ะทางด้านศิษยานุสิตก็ร่วมใจกันจัดดอกไม้

สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ศิษยานุสิตคณะเหลืองรังศรีร่วมแรงร่วมใจกันจัดดอกไม้ประดับ
ที่บริเวณพระตำหนักสมเด็จพระสังฆราช
เพื่อให้มีความสวยงามและรองรับประชาชน
หลังจากที่เดินทางไปสักการะพระศพของสมเด็จพระยานสังวร
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ที่บริเวณพระตำหนักเพชรเรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยการจัดดอกไม้ในครั้งนี้แบ่งออกเป็น ห้า จุดด้วยกัน
คือที่บริเวณซุ้มประตูทางเข้า

และจุดถวายสักการะสมเด็จพระสังฆราช

ด้วยการนำดอกไม้สีม่วงเข้ามาตกแต่งเพิ่มเติม
ไม่ได้ใช้เป็นดอกไม้สีขาวล้วนเหมือนปีที่ผ่านมา
โดยวัตถุประสงค์ของการจัดประดับดอกไม้
ก็เพื่อให้ประชาชนที่เดินทางมาที่พระตำหนัก